กลับกลับกลับ

ปราศจากสารเคมีอันตราย
ดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ อ๋อหมดแล้ว
ทำไมหมดแรงล่ะ ก่อนจะเข้าข่าวทั้งหมดทั้งมวลนะคุณแม่ขอเตือนนิดนึง

พี่จำไม่ได้พี่คิดเป็นวันอาทิตย์ทุกทีเลยพี่ต้องโทรไปถามแองจี้วันเสาร์นะคะพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์ฉันก็คิดว่าเป็นอะไรแต่ เออเนี่ยพี่โทรหาแองจี้ตลอดกี่โมงนะ
ตกลง อ่าก็แต่เช้าพี่หนุ่ม แต่แต่ก็เลี้ยงอาหารอ่าแขกผู้มีเกียรติ ก็ตรงอ่า ที่
ปาร์คนายเลิศตรงซอยตรงกราสเอาตรงนั้นนะคะ นะคะ อืมอืม โอเค คุณไปไหมพรุ่งนี้ไปกี่โมง ไปกี่โมง ไปได้รูปสวยๆ ไปสิ สิบเอ็ดโมง นี่เขาประกาศตัวแล้วพี่หนุ่มพลาดแล้วเนี่ยเห็นไหม เจอกันพรุ่งนี้ ไม่แล้วคุณคุณไม่ไปสักสิบโมงอะ เก่งไหมล่ะ
ไว้กับรถเมย์สิบเอ็ดโมงครึ่ง
คุณจะไปทำไม๑๑โมงครึ่งคุณจะบ้าเหรอเขาจะเลิกงานกันอยู่แล้ว
หนุ่ม บางทีเรื่องไร้สาระเนี่ยนะหนุ่มเก่งเก่งนะเอาไปใช้
คุณจะไปสิบเอ็ดโมงได้ยังไง งานก็จะเลิกแล้ว อืม
พรุ่งนี้แบบหูแบบผู้ยงผู้ยงผู้ใหญ่ในวงการนะระดับบิ๊ก พรุ่งนี้นะ

หาที่ลงให้ได้เหรอ

โอ้โหผู้ใหญ่ในวงการทั้งนั้นเลย

มดดำ นี่ไง พรุ่งนี้ไม่ต้องกินอาหารกันเลย

ไอ้คนที่พูดนะเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวกูจะแอบถ่ายคลิปให้ดู
กว่าเจ้าภาพอีกให้ดูนะ เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว สวัสดีครับ ฉันน่ะเป็นคนกลัวคนเวลาเจอคนปุ๊บฉันหนี ส่งสายตา สวัสดีครับพี่ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ นี่คือหนุ่มแต่เป็นฉันนะฉันเป็นคนกลัว
เจอคนปุ๊บฉันหนี ไม่มี นี่นี่นี่ดูดูดูดูดูดูเห็นไหมเห็นไหม ฉันหนีเวลาเจอคนฉันปุ๊บฉันหนีฉันไม่ค่อยไปเคยเห็นฉันไปไหนกับเขาบ้างล่ะ หรอ ฉันกล้าพูดนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะกูจะถือกล้องสองกล้องไลฟ์เลยตามหนีเลย พรุ่งนี้ค่อยดู คุณออกมานี่เธอ
นนเป็นไงบ้าง ถนน ถนนนี่แหละอะ ถนน เออเรียกถนนอย่าไปเรียก
วันนี้รถโล่ง อืม แต่ฝั่งนู้นติด ตอนที่ผมมาทางนี้ไม่ติด แต่แต่ก็ก็ไม่ติดนะ เหรอพี่ผัดไล่มาจากตั้งแต่คลองเตยนะฝั่งตรงข้ามติด แต่ฝั่ง ไม่นี่โล่งแบบว่า

วันนี้ขอนั่งรถมาทำงานสวยเลยล่ะปกติเดิน

ไม่เคยไม่ปกติกลับรถอย่างเดียวก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ก็จริงใช่ไหมล่ะวันนี้สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาได้โพสต์ข้อความแนะนำการเลี่ยงเส้นทางนะฮะ
พร้อมกับระบุว่าขอประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้ประชาชน
ผู้ใช้รถใช้ถนนขนาดนี้หกโมงหลายคนเริ่มเลิกงานกันแล้ว

ตามที่ปรากฏตามสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย
ได้มีการนัดรวมตัวการชุมนุม
เดี๋ยวเราจะทำเป็นภาพวินโดเล็กให้คุณเห็นบรรยากาศด้วยนะครับ
เอาง่ายวันนี้เส้นทางหลักประชาชนในการใช้สัญจรไปมาเนี่ย
การจราจรอาจจะหนาแน่นในช่วงเวลาปกติ
ถึงช่วงเวลาเร่งด่วนนะฮะเนื่องจากวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วย
แล้วก็ศุกร์สิ้นเดือนใช่ไหมแองจี้วันนี้ ใช่

เขาบอกให้ระวังการจราจรหนาแน่นในช่วงเวลาปกติแล้วก็เร่งด่วนนะฮะ
อ้าวเดี๋ยวถนนถนนอีกเดี๋ยวหนุ่มกัดอีก
พอหนโยธินขาออกจนถึงกำแพงเพชรแยกรัชโยธิน
อันนี้ถ้าเลี่ยงได้คุณเลี่ยงแต่หล่อนจะต้องกลับ

เออเพราะไอ้หนุ่มเล่นไม่จบอีกนะครับ
หลโยธินขาเข้าตั้งแต่ห้าแยกลาดพร้าวจนถึงแยกรัชโยธิน

ลาดพร้าวทั้งหมดถนนลาดพร้าวทั้งหมดนะฮะ
วิภาวดีรังสิตขาเข้าช่องคู่ขนานตั้งแต่หอวังห้าแยกราชพร้าว
ก็คือมันก็ติดอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วด้วยนะ
วันนี้ขอปิดเลยนะครับวิภาวดีขาเข้าช่องคู่ขนาน
ขึ้นสะพานลอยลาดพร้าวรัชโยธินอันนี้

ขณะเดียวกันกลุ่มแกนนำคณะรัศดรเนี่ยนะครับนำโดยโตโต้
หรือปิยรัฐจงเทพกับพวกรวมสิบสองคนเนี่ย
เข้าพบกับพันธุ์ตำรวจโทชัยนรงค์ทรัพย์สาร
รองผู้กำกับการสอบสวนสนพญาไทย

วันนี้ได้เดินทางมารับทราบข้อเก่าหาในการกระทำผิด

โดยการเดินขบวนจากอนุสวรีชัยสมรภูมิ

เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม

แล้วก็พร้อมจะทำบันทึก

เพื่อส่งแก่พนักงานสอบสวนสนพญาไทย

จากนี้คงไปเป็นตามขั้นตอนตามกฎหมายนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้คิดว่ารัฐบาลเนี่ย
คงนำการบังคับใช้ข้อกฎหมาย

เพราะที่ผ่านมาเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราอันนี้คนกำลังมาเพราะว่าตอนนี้เลิกงานกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวสักพักเราคงจะมีการรายงานสดเข้ามาว่า

เพราะวันที่ผ่านมาเอาเลย ไปดูไปดูมาแล้วมาแล้ว
เพราะตอนนี้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นปิดห้าแยกราชพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สวมปอกแขนสีแดงนะฮะวันนี้เพื่อความปลอดภัยจะมีปอกแขนสีแดง
ได้ตั้งจุดบัญชาการแล้วก็เต็นต์นะฮะ
พยาบาลที่บริเวณสามเหลี่ยมเกาะกลางถนนปากทางราชพร้าว

ตั้งแต่ปากทางเข้าลาดพร้าวไปจนถึงห้าแยกลาดพร้าว
ไม่ให้มีรถยนต์ทุกชนิดสัญจรผ่านไปผ่านมา

ถ้าอย่างนั้นเราไปติดตามการสถานการณ์การชุมนุมนะฮะ
ครับ ไหน มา มา
คุณหนุ่มคุณมดดำคุณปัดไทยครับตอนนี้พาคุณผู้ชมมาดูที่บรรยากาศบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
เริ่มมีการปราศัยบนเวทีแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็มีการร้องเพลงชาติชูสามนิ้วไปพร้อมๆกับมวลชนนะครับบรรยากาศตอนนี้
มวลชนก็ทยอยเดินทางมาจับจองพื้นที่นั่งหน้าเวทีเพื่อจะรอฟังการปราศัยนะครับ
ที่วันนี้จะมีรุ้งมีแพนกวินนะฮะที่จะมาขึ้นเวทีปราศัยในวันนี้
ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศตอนนี้ก่อนนะครับ
ก็จะเห็นว่ามีการเริ่มที่จะเซตบนเวทีแล้วก็มีกลุ่มวงโยธวาทิตนะครับ
ที่แต่งตัวเป็นชุดสัตว์เนี่ยนะครับก็มาที่จะพร้อมทำกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นอีกสักครู่นี้นะครับ
ขณะเดียวกันบรรยากาศตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่ามวลชนจำนวนมากนะครับ
นั่งจับจองพื้นที่รอฟังการปราศัยแล้วนะครับก็จะเห็นว่าเนืองแน่นเต็มถนน พหลโยธินนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศสดขนาดนี้อีกหนึ่งสีสันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดู
วันนี้อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจจริงๆเป็นคณะราบนะครับที่มาตั้งกิจกรรมนะอยู่ตรงนี้ที่
เดี๋ยวผมจะขอพื้นที่ไปหน่อยนะครับ ให้คุณผู้ชมมาดูตรงนี้นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นคณะลาบนะครับ
คณะลาบที่จะมีการทำลาบกินลาบกันตรงนี้ นะแล้วก็จะเห็นว่ามีมวลชนเนี่ยนะครับมานั่งอยู่บนพื้น
เนี่ยนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ก็คือเป็นคณะลาบแล้วก็ให้มวลชนมานั่งกินลาบกันเป็นอีกหนึ่งสีสันของกิจกรรมวันนี้ที่มีการจัดขึ้น ที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
ก็จะเห็นว่ามีการนำเสื่อมาปูนะฮะแล้วก็ นั่งกินลาบกันก็จะเห็นว่าเนี่ยครับคุณผู้ชมมีโต๊ะทำลาบอยู่ตรงนี้เลย
ก็จะมีคณะลาบเนี่ยทำลาบตรงนี้แล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็มวลชนก็มานั่งกินกัน ที่บรรยากาศใต้สถานีใต้ ทางด่วนห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
ให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศตอนนี้เรียกได้ว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะ
คลึกครื้นนะครับมวลชนมีกิจกรรมเยอะเลยทีเดียว
ส่วนนี้นะคุณผู้ชมตอนนี้มีอีกหนึ่งขบวนที่กำลังจะเดินมานะครับ
เป็นขบวนเป็ดนะครับ อ่าเป็นขบวน ลูกอ่า
เป็ดด้วยแล้วก็เป็น ตัว มนุษย์ต่างดาวนะครับคุณผู้ชม
หลายตัวเลยทีเดียวนะครับหลังจากเมื่อสักครู่นี้ก็มีการเป่าลมกัน
แล้วก็ตอนนี้เป็นกิจกรรมชูเป็ดแบบนี้บริเวณกลางแยกลาดพร้าวนะครับ
วันนี้สีสัน เยอะจริงๆที่บริเวณนี้แล้วก็มีเวทีหลากหลายเวที
ประมาณห้าจุดด้วยกันนะครับตั้งแต่ห้าแยกลาดพร้าว
ยาวไปจนถึงหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับส่วนการจราจรตรงนี้ปิดหมดนะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีการเป่าฟองลมเป็นรูปพิซซ่ารูปเป็ด
รูปเซ็นเตอร์ครอสนะครับรูปมนุษย์ต่างดาว
แล้วก็มีวงดนตรีมีกลองตีไปด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสีสันวันนี้ในกิจกรรม
วันนี้กิจกรรมก็จะยาวไปจนถึงดึกนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าจะมีการยุติการชุมนุมในช่วงใด
วันนี้มวลชนยาวตั้งแต่แยกแยกลาดพร้าวนะครับไปจนถึงเซ็นทรัลลาดพร้าว
โดยมีการรักษาความปลอดภัยของกลุ่มกาดในอย่างเต็มที่นะครับมีการ ตรวจกระเป๋า
ผู้ที่จะเข้ามาชุมนุมนะฮะก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา
แล้วก็ยังรอการปราศัยอยู่เวทีหลักนะครับถ้าเกิดใครจะเดินมาเดินทางมาที่นี่ก็วางแผนการเดินทางมาหน่อยนะครับ
ค่ะ ถ้าเราเห็นวันนี้เดี๋ยวคราวนี้เริ่มมีร้านอาหาร มาตั้ง อืม
บนั้นจะเป็นของทรายเจริญปุระ ทรายเจริญปุระไปทำลาบใช่ไหมฮะ
แล้วก็ตอนนี้ปิดถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ปิดห้าแยกลาดพร้าว
จะลงกันกี่โมงใช่ไหมคะ วันนี้ก็ยังไม่มีการยุติ แต่ก็ส่วนใหญ่เขาจะสักสองทุ่มหรือสี่ทุ่มสามทุ่มสองถึงสี่ทุ่มเนี่ยจะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ยังไม่แจ้ง
แล้วก็อย่างที่บอกว่าส่วนพ่อค้าแม่ค้านะครับทุกรายเขาบอกว่าขอจัดอยู่ภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แปดสิบ
หรือสวนสมเด็จย่าถ้าเราคิดออกจะมีเหมือนเหมือนสะพาน หน้าหน้าเจเจหน้าตลาดนัดน่ะตรงนั้นน่ะที่เป็นสวน
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ร้านค้าทั้งหลายเขาจะมีการจัดระเบียบกันให้ไปอยู่ตรงสวนสมเด็จย่าหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นแหละ

พี่หนูฉันก็ดูเป็นเป็ด ฉันก็ดูเป็นเป็ด
เดี๋ยวดูมันคือลูกเจี๊ยบค่ะลูกเจี๊ยบค่ะเห็นไหมล่ะ

คือตัวนั้นอยู่ในไลน์อยู่ในไลน์นั่นแหละ
ฮะตัวนั้นเหรอ เฮ้ย ใช่
ตอนแรกนางจะ เอามากันน้ำ มันเป็นลูก เจี๊ยบ ใช่ใช่

เออใช่พอพูดว่าใช่ก็ใช่เลยนะเนี่ย

เคยถามพวกเขาว่าทำไมต้องใช้สัญลักษณ์นี้เขาบอกว่าพอดีวันนั้นเขาไประยอง

เขาบอกว่าเขาไประยองปรากฏมันจะมีทั้งยูนิคอนนึกออกป่ะตามชายทะเล
เขาก็เลยเอามาเพื่อจะกันน้ำกัน มันก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์แล้วคน อืม
เขาบอกว่าน้องลูกเจี๊ยบคือแซลลี่ในไลน์แต่ของผู้ชุมนุมคือเป็นเป็ด

ขอให้คนที่รายงานสดช่วยสรุปมาหน่อยมันคือเป็ดหรือไก่

แต่มันมีข่าวออกมาแบบนี้

เอาอย่างนี้ขอให้ผู้สื่อข่าวที่อยู่ที่การชุมนุมฮะ
ว่าสรุปแล้วไอ้ที่เด็กมันยกมาเมื่อกี้เนี่ย
คุณซายก็บอกคุณในแฉใช่ไหมว่ามัน เป็นเป็ด อ่าคุณซายก็บอกคุณใช่ไหม ใช่ มันเป็นเป็ด
เทยค่ะไม่ใช่เป็ดค่ะ ก็กลับมาแล้วคุณแม่ นี่มาแล้ว มาแล้วเมื่อกี้นี้มาแล้ว อ่าเมื่อกี้มาแล้ว เดี๋ยวเขาจะตัด อ่า

กัญชัยเห็นไหมไทยรัฐก็ทำเพื่อเธอเลย ที่อื่นเขาจะทำ
ให้เธอขนาดนี้ไหม รู้ไง เห็นไหมไทยรัฐก็ทำให้เธอทันทีเลย คุณอย่ามาทำให้ผม
ผมจะทำเพื่อคุณบ้างเออ อ่า อัน เป็ด
มันมีสองตัวเห็นไหม มีทั้งเป็ด ไหนดูสิ เมื่อกี้เขาตัดเข้ามาแล้ว

เป็ดแน่นอน แล้วก็เซลลี่ก็มีด้วย อ่า อ่าแล้วก็มีแซลลี่ด้วย นี่
เป็ดค่ะ อะ ท่านผู้ชมว่าเป็ดหรือไก่นี่ขบวนเข้ามาแล้วนะนี่
เป็นฝูงฝูงเลยนี่ นี่ ก็น่ารักนะ อะเป็ดหรือไก่นี่ผู้สื่อข่าว
เรายกมาให้คุณดูอย่างนี้เลย อันนี้เป็ดหรือไก่ น้อง อันนี้
บอกพี่หน่อย ฉันว่าเป็ด เป็ดมีตรงนี้ไงนี่น้องหนุ่มมีมีรูหายใจตรง
เนี้ย นี่เป็ดอะดูสิหนุ่มอะไปอีกแล้วเห็นไหม ผู้สื่อข่าวก็ทำให้
เธอขนาดเนี้ย ยกมา หนุ่ม หนุ่ม ซูม ตายแทนที่จะไปเกาะ โอเค
ติดสถานการณ์ม็อบจะต้องมาดูว่าเป็นเป็ดหรือไก่อะใจเย็นๆ
ก่อนผู้สื่อข่าวคุณรายงานมาก่อนว่ามันคือเป็ดหรือไก่

เอางี้ดีกว่าง่ายถ้าตัวนี้
ถ้าจะบอกว่าเป็นแซลลี่มันคือลูกเจี๊ยบ

ไม่ใช่คือถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แซลลี่เนี่ย
มันก็คือเป็ดแต่ถ้ามันเป็นเซลลี่แซลลี่เนี่ย

คือที่จุดเริ่มต้นคือรู้สึกจะเป็นเป็น
เป็นเป็ด เป็นเป็ดที่มันอยู่ตอนที่เราไปถ่ายรูปกันตอนนั้น
เขาเรียกเป็ดเหลืองเป็ดเหลืองไง

ถามว่าที่อื่นเขาก็ใช้ในการชุมนุมด้วย

คนส่งมาเลยอะฉันจะเล่าให้เธอฟัง
ย้อนเส้นทางเป็ดยางนะฮะ
มันเป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหว
ทางการเมืองก่อนถึงกลุ่มรัศดรเนี่ย

ขออนุญาตเป็นเป็ดถ้ามันเป็นเป็ดนะกัญชัย
เดี๋ยวก่อนนะคุณอย่าทำให้คนเขามาด่าผม

แต่ผมกำลังบอกว่ามันมีการพูดกันสองมุม
มุมหนึ่งเขาบอกว่าเป็นแซลลี่มันคือไก่

โอเคจะเล่าให้ฟัง
เป็ดยางเป่าลมสีเหลืองขนาดใหญ่เนี่ย

ครั้งแรกเนี่ยในการชุมนุมด้านนอกรัฐสภาเนี่ย

ทั้งทางบกและทางน้ำจำได้ไหมแองจี้วันนั้น
นะครับแล้วก็ทางอากาศเพื่อกดดันให้สมาชิกรัฐสภาเนี่ย
ร่วมหลักการการแก้ไขรัฐมนูล

จากที่เตรียมเพราะว่าจะเป็ดพวกนี้มันก็จะเตรียมไปทำกิจกรรมนั่นแหละ

เป็ดยางจึงเปลี่ยนภารกิจเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวให้กับผู้ชุมนุม

ก็ใช้เป็ดยางนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ย
บอกว่าคุณมดดำอธิบายทุกประเทศจริง
เพราะว่าเป็นผู้นำทัวร์เพราะตอนนี้กำลังจะนำทัวร์ลงคุณหนุ่มแล้ว ก็นั่นน่ะดิ ผม ก็บอก อยู่ว่าผมก็บอกอยู่ว่า คือเขามีมีคนเขาพูดกัน เออ ไม่ เกี่ยวเราคน ไม่ใช่กัญชัยหลายหลายคนไม่ใช่กัญ ชัย
ก็มาบอกให้ฟังแต่สองคนนี้พยายามจะบอกว่าผมมาบอกว่ามันเป็นลูกเจี๊ยบ
ซึ่งมันไม่ใช่ผมแค่กำลังจะบอกว่ามีคนก็พูดกันแบบนี้

ไม่ใช่ประเทศไทย เขาบอก โอ๊ย เวียนหัว ก็ถึงได้บอกว่า
ถ้าเกิดคนไปมองว่ามันคือแซลลี่เนี่ยมันคือลูกเจี๊ยบ

มุมหนึ่งก็จะบอกเป็นแซลลี่หรือเป็นลูกเจี๊ยบ

ผมก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เขามีประเด็นกันอยู่
มันไม่ใช่พี่หนุ่มเป็นคนคิดคือมันเป็นประเด็นที่คนเขาคิดกันอยู่แล้วมันคือเป็ดหรือไก่
เขาพูดกันอยู่แล้วว่าคือลูกเจี๊ยบหรือว่าอะไรเท่านั้นเอง
ผมมันมีข้อมูลทั้งหมดอยู่แล้วผมอ่านข่าวมาหมดแล้ว
คือทางฝั่งของฝรั่งเขาก็บอกว่า
คือผมผมดูมาหมดแล้วเพียงแต่ว่าเอามาบอกให้ฟังมันมีสองมุม

เขาบอกว่าเป็ดหรือไก่ไม่รู้ค่ะแต่
แต่เริ่มรู้แล้วว่ารถทัวร์เริ่มมาแล้ว

เดินทางมาขอโชคลาภกันนะครับกับเจ้าโทน

เอ้าแล้วใครเอารถมดดำมาเนี่ย

เนี่ยนะฮะคือเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยเป็นแมวโทน
ชื่อเจ้าโทนนะฮะแมวแม่ตะเคียน
ก็หลังทราบว่าเจ้าโทนเนี่ยไปขึ้นรถยนต์คันใดนะครับ
ก็ให้เอานำป้ายทะเบียนคันนั้นไปเสี่ยงดวง
จากนั้นรถทะเบียนสามทะพุเท่าคอควายหก

โทนเนี่ยเดินเข้าไปล้มตัวนอนเล่น
บริเวณรถนะฮะตรงป้ายทะเบียนด้วย
ชาวบ้านชาวช่องฮือฮากันใหญ่เลย
ด้านหนุ่มเจ้าของรถยนต์ก็เปิดเผยว่าตนเองนั้นเปิดร้านขายโลง
ปรากฏรถคันนี้มันคือรถขายโรง

พอดีมาเที่ยวกับเพื่อนก็เลยแวะมาขอโชค
เอาหางเอาลอตเตอรี่ไปให้แมวเอาแมวแตะว่ะนู่น

เอาไม่แน่ คือบอกงี้บอกไม่พลาดเป้านะฮะ
ก็นำทะเบียนรถยนต์ไปเสี่ยงดวงแน่นอน

เอาให้นางเอาหางแตก
คือสำหรับเจ้าโทนเนี่ยเป็นแมวนะครับ
ที่ติดมากับต้นตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณ

ระหว่างทางได้ยินเสียงร้องเมียวเมียวเมียว

ไปเจอว่าแมวตัวเนี้ยเจ้าโทนเนี่ย
มันไปอยู่ในโพรงของต้นตะเคียน

ตะเคียนอย่างที่บอกชื่อว่าแม่ย่าสร้อยสุวรรณ
แล้วก็มีแมวดำตัวขนาดใหญ่ซุกซ่อนอยู่ด้านในก็เลยนำมาเลี้ยงดูอยู่ที่วัด แล้วก็ให้ชื่อว่า โทน โทนเอ้ยโทน โทนเอ้ยโทน น่ารักมือมังคุดด้วยนะเห็นไหมมือเป็นมังคุด นี่ไงนี่ไงข้างหน้าเห็นไหม อะไรคือมือเป็น
เป็นมังคุดเห็นปะนิ้วมันอะ มือมันจะเป็นขาว อ๋อนางชอบเลี้ยงแมว แมวที่ ที่บ้านเจ็ดตัวขาวดำแบบนี้ คุณ
แมวพูดได้อะบอกสิมันพูดยังไง เอามันไปทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลอะ
บอกอะไรก็ไม่รู้มันก็ไม่หล่อนมีคลิปอยู่ เอออะไรอย่างงี้นะ หรือฉันเป็นคนบ้ามันบอกอะไรกลับบ้าน เฮ้ย
เอง ไม่หรอกแมวมันก็ร้อง อย่างเงี้ยยายนี่ยายคนนี้ไปฟังเป็น เธอ
แต่บางทีแมวมีตอบโต้จริงๆจริงๆที่บ้านฉันเป็นอย่างนี้ พูด
ไหม ไม่ใช่พูดภาษาคนแต่ตอบโต้แต่เนี่ยเขาบอกว่าพูดไง
ไปสองคนเลยเหรอ ไม่ใช่ เป็นคนที่เกลียดสัตว์ ก็นี่ไงก็บอกอยู่นี่ไงว่า
อ๋อเธอกลัวแมวไงเพราะว่าแมวเคยขวน เออนี่ไงก็โดนอยู่เนี่ยรอยยังอยู่
เป็นคนที่เกลียดสัตว์มากส่องกระจกไม่ได้อะ เกลียดสัตว์จริง
จนอีตัวเนี้ย หนุ่มส่องได้หนุ่มดีอืม เนาะ ส่องกระจกไม่ได้ โอ้ย
ก็คือเอาง่ายมันก็ขวนอะแล้วก็เอามาเลี้ยงอะแล้วต้องเอาไป
รักษา ใช่มดดำเคยเล่าว่าขนเต็มหน้าเลยใช่ไหม
เป็นรอยอยู่เลยจนถึงวันนี้อืมนะเอาไปอีกเรื่องหนึ่งครับ
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งเรื่องความแปลกของครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองเนี่ย
หลังป่วยเป็นอมภาษณ์เกือบทั้งครอบครัวเลยอะ เรื่องนี้ก็มีคนพูดถึงกันเยอะ
คนที่รอดเหลือหลานคนสุดท้องที่ยังปกติอยู่นะฮะแต่เมื่อคลอดลูกออกมาก็ไม่สมบูรณ์อีก
มีอาการเจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลาเลยครับจนหลายคนเชื่อว่าเฮ้ยบ้านหลังเนี้ยมันมีผีสิงแล้วล่ะ
ผีโรงอะนะซึ่งทางอดีตสามีเนี่ยเป็นผู้นำเข้ามาในครอบครัว
โดยต้องจัดเครื่องเส้นไหวทุกปีนี่แหละ
หลังจากสามีตายไปปุ๊บก็ไม่มีใครเส้นไหว้เขา

มันจะต้องต่อเนื่องต้องต่อเนื่อง
ปรากฏสามีตัวเองตายไปคุณยายก็คุณยายก็อายุเยอะแล้วล่ะสามีไปก่อน
ก็ไม่มีใครทำต่อมาเลยจนกระทั่งหลังจากที่ไม่มีใครทำต่ออะ
คนในบ้านเริ่มล้มป่วยเป็นอมภาษณ์กันอย่างไม่ทราบสาเหตุเลย
เพื่อนบ้านที่เป็นร่างทรงร่างทรงเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเลี้ยงผีเอาไว้หรือเปล่า
ร่างทรงทุกคนก็พูดหมดเลยว่าเลี้ยงผีเอาไว้หรือเปล่า
ปรากฏก็เลยคิดกันนะว่าครอบครัวเมื่อก่อนเนี่ยเคยเลี้ยงผีโรงเอาไว้
ต้องการทำทำทำเส้นไหว้ต่อจริงจริงแล้วหลังหลังตั้งแต่คนที่เลี้ยงไว้เนี่ยตายอะ
ก็ไม่ได้ทำกันเลยก็เลยกลายเป็นอมภาษณ์กันทั้งบ้านอะ
เนี่ยต้องยึดต้องยึดขึ้นมา เฮ้ยน่าสงสารมากอันนี้เรื่องนี้น่าสงสารจริงๆ
เรื่องนี้เนี่ยก็คือเกิดขึ้นที่อ่างทองใช่ไหมก็คือคุณยายคนนี้เนี่ยเขาเป็นเขาเป็นเจ้าของบ้านอายุแปดสิบกว่าแล้ว แล้ว ค่ะ
ปรากฏว่าตัวแกเองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีสามีสามีเนี่ยก็คือเลี้ยงเลี้ยงผีโรง

สักพักหนึ่งแกก็เลยเหมือนกับเป็นอมภาษณ์เป็นอมพลึกขึ้นมา

แล้วแกก็มีลูกอีกคนนึงชื่อว่าทุเรียนนะ
เป็นคนเป็นคนเล็กลงมาย่อยลงมาหน่อย

อมภาษณ์เลยเอออมภาษณ์เลยเนี่ย

หลานเนี่ยก็คือรู้สึกจะชื่อน้องนุ่นมั้ง

ลูกเนี่ยออกมาก็ไม่แข็งแรงแต่นุ่นแต่ปกติ

เขาก็เลยกังวลใจกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยก็มาพูด
บอกว่าเนี่ยเลี้ยงผีโรงเอาไว้ใช่ไหม
เออที่บ้านฉันก็เลี้ยงผีโรงเลี้ยงผีโรงเนี่ยต้องเส้นไหว้นะ

เขาต้องไปกู้เงินคนมาเส้นผีโรง

คือก็ไม่รู้ไง แต่ว่า สงสารแกแกไม่รู้ผลหรอก
ผีโรงหมายถึงผีบ้านผีเรือนหรือผีบรรพ

ที่มีการสืบทอดผีบรรพชนผ่านลูกชายหรือลูกสาวก็ได้

คือต้องต้องต้องเส้นต้องเส้นไหว้อะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ในท้องถิ่นเขาอะไรอย่างเงี้ย

ใช่จริงเหมือนกับปู่ฉันก่อนตายอย่างนี้ก็สั่งไว้เลยนะ

เขาบอกยังไงก็แล้วแต่ถ้ายังเป็นเจ้าของบ้านนี้อยู่ต้องไหว้ไปนะอย่าหยุดนะ

โรงเนี่ยคือประเพณีผีโรงนะครับ
ประเพณีเนี่ยนับถือหมูอย่างหนึ่งอะไรวะ
หมูหนึ่งต้องเลี้ยงหมู เหรอ ให้หมูอย่างนี้เหรอคะ
นับถือหมูอย่างหนึ่งของคนในอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
จากการสำรวจร่องรอยในท้องถิ่นอื่นๆพบว่าชาวบ้านนั้นไม่ค่อยนับถือมากนัก
มีนางแจงคนหนึ่งเนี่ยเป็นชาวอำเภอวิเศษชัยชาญเนี่ยนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านนับถือว่าเป็นแม่หมอผีโรงเล่าให้ฟังว่าเดิมทีในประเพณี
ผีโรงเนี่ยนะฮะเป็นของมอนนางแจงเองเนี่ยก็สืบเชื้อสายของมอน
เพราะพ่อแม่ปู่ย่าเป็นมอญแท้ นะฮะได้เป็น ได้เห็นการประกอบพิธีทำผีโรงเนี่ยมาตั้งแต่เด็ก
จึงพอลำดับขั้นตอนพิธีกรรมให้ฟังได้ดังนี้เขาบอกการรับผีโลงเนี่ยเมื่อครอบครัวได้
มีผีไม่มีบุตรเนี่ยนะเกิดมาเป็นคนหัวปีในระยะแรก
ให้ทำพิธีรับผีโรงเสียชั้นหนึ่งก่อน มีพิธีกรรมก็คือเตรียมฉลอมหนึ่งใบ
ฉลอมเนี่ยจะใส่กระเทียมเกลือพริกข้าวสารหมักพลูแล้วก็ใบยาสูบ
ถ้าได้ลูกชายให้เทียนเนี่ยเป็นขี้พึ่งเนี่ยนะปั้นเป็นรูปหมูหนึ่งตัว โอ้โห
ส่วนลูกสาวเนี่ยให้ปั้นเพียงแค่หัวหมูเท่านั้นและนำไปวางทับบนสิ่งของในฉลอม
ใช้ทูบสามดอกแล้วมัดปากฉลอมเอาไว้จากนั้นนำฉลอมเนี่ยไปวนรอบตัวเด็ก
พร้อมกับพูดว่าผีเมงผีมอนแต่เก่าแต่ก่อนที่ทำกันมา
ผีเย่าผีเรือนผีปู่ย่าขอเชิญท่านมารับผีโรงเชิญ
เป็นพิธีกรรมของเขาเขาบอกว่าพิธีกรรมเนี่ยคือช่วยปกปักรักษา
อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องแบบเนี้ย
แล้วก็คือเป็นเป็นประเพณีของเขา อ่า อืม โบราณโบราณเนอะ
ของชาวอ่างทอง ก็เนี่ยเขาก็ว่ามาอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรเป็นยังไงนะ
สงสารนางเนอะ อืมแต่ป่วยทั้งบ้านอย่างนี้ก็นะทำ แต่ก็อีกก็คือ
ถ้ามองในมุมของวิทยาศาสตร์ถูกไหมฮะมุมหนึ่งก็อาจจะมองได้ว่า
กรรมพันธุ์ทำไมถึงเป็น พันธุกรรมอย่างนี้ พันธุกรรม
หรือไม่ก็ไปทานอาหารอะไรน้ำท่า แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงพันธุกรรม
มันจะเป็นกรรมภาษมันจะเป็นกรรมภัณฑ์ยังไง

คือสมมุติถ้าเกิดว่าพูดถึงกรรมพันธุ์ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าอย่าลืมนะว่ามีลูกเขยที่ไม่ได้อยู่ในสายเลือดเป็นด้วย

บางทีนะบางทีไปโดนโปรแทสเซียมอะ

คืออำมพลึกอำมภาษณ์เนี่ยบางทีเกิดจากเส้นเลือดในสมองเนี่ยตีบตัน
อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะกินอาหารเหมือนกัน
ก็คือของมันของเค็มของอะไรอย่างนี้
กินกันทุกวันทุกวันก็อาจจะเป็นไปได้
ก็ทำให้แบบมีเส้นเลือดไปอุดตันแล้วก็เกิดอาการแบบนี้

หรือบางทีเนี่ยการเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์อัมพาตแป๊บๆชั่วคราวเนี่ยมาจากโพแทสเซียมนะ
มันอยู่ในน้ำอยู่ในผักหรืออะไรบางอย่าง
พอไปโดนแล้วพอโดนเข้าไปเยอะ
เนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ชั่วขณะเหมือนกัน
อย่างตัวผมเองผมเป็นกรรมพันธุ์เรื่องของ ไขมันในเส้นเลือดสูง
ต่อให้ผมเนี่ยไม่กินของมันไม่กินอะไรนะกินแต่ผักนะ
เลือดผมจะผลิตเป็นไขมันเป็นคอเลสเตอรอลขึ้นมาเอง
เหรอคือตีออกมาเป็นไขมันเป็นโทษ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคอเลสเตอรอลผมจะสูงอยู่ตลอดเวลา
สุดท้ายเนี่ยหมอก็เลยบอกผมต้องกินยาลดคอเลสเตอรอลทุกวัน

กินเถอะไม่เป็นไรหรอกมันไม่ค่อยมีโทษเท่าไหร่

คือก็คือเขาเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ผัวก่อนผัวเขาจะตุยอะ

ก็คือเขาก็ไม่เห็นจะเป็นทำไมแบบว่าหยุดไหว้ปุ๊บแล้วเป็น

อีก หรือไม่ก็อาจจะ น้ำบางทีชาวบ้านเป็นอะไร

น้ำมันมาแล้วมันใช้กันทั้งหมู่บ้านบางทีก็เป็นไป

แล้วนางก็แบบว่าตอนนี้นางก็หาเงินไปยืมเงิน

เถอะน่าจะไปช่วยนางเนอะ

ก่อนยายตายเนี่ยยายสั่งเลยว่า
ให้หาของทุกอย่างในห้องยายไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหมู่บูชา
ของทุกอย่างแม้กระทั่งเสื้อผ้าเช่นหมากรองเท้า

อันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่ญาติของเขา

เพราะอะไรเพราะว่าต้องการเหมือนกับ
ให้เอาให้เอาผีไปด้วยหรือว่าไงหรือไม่เข้าใจ
ข่าวพี่ผัดไม่ได้แล้วปิดเบรกก่อนแล้วกัน

คุณไอ้อ้ำพัชราภาต้องยอมรับว่าเป็นซุปเปอร์

ยังไม่มีใครมาโค้น ยังไม่มีใครมาโค่นนางได้อะสี่สิบ ค้างฟ้า
กว่าแล้วก็ยังไม่มีใครมาชนะนางได้
ให้ยกให้เลย ต้องยกให้เนอะ
สิบสองสิบเอ็ดจะสิบสองแล้วอืม

หนุ่มหนุ่มเดี๋ยวฉันตรวจบัตรประชาชน

จริงหรือเปล่า เออปีเดียวกับมายูนะกลัวลูกสาวจะนิสัยเหมือนคุณเลยเนี่ย เออ โอ้โห

มีดราม่าเมื่อมีคนมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า

ฉันว่ามันก็เป็นอย่างนี้ออกมาตั้งนานแล้ว
เก็บเอาอย่างเงี้ยค่ะ ใช่กันเข้าไป คือตัดขึ้นไปให้สูงให้ สูง เอถนัดสุดเอ

แรง โอ้ยรุนแรงเหลือเกินรุนแรง เก่งสุด พี่เออยู่เฉยๆก็โดนนะคน แต่ของผมก็

เมื่อก่อนก็เข้าไปอย่างนี้เหมือนกันนะ คุณเข้า อ่า

ฉันจะกินเธอทุกวันเลยอะ

วีกิฟต์เอ้ย

มดลูก ถ้ามีมดลูกจะกินเธอ
นะอืม เอออะอะอะนะเอาคุณแต้วหน่อยคุณแต้วเต้นก้มต่ำดับร้อน

เขาก็ฉลองสามล้านวิวกัน
แต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีกระแสนะคะ

ก็คือที่น้องมากกี้กับน้องแต้วเนี่ยไปเต้นไง

ที่ไปเต้นตรงถนนน่ะเขา
ก็ไม่เขาก็ย้ายไปไหน?
เขาเดินข้ามทางมาลายไงครั้งนี้เขากลัวดราม่าอีกเขา
ไงเออ นี่ไง

นางชอบเต้น อ้าวแล้วพี่ไม่ได้อยู่ในฉากเลยนั่นน่ะ จอดอยู่นั่น คนไหนพี่อะ หนุ่มวันนี้ไปกินรังแตนเหรอฮะ จุ๊บ
คนโดนพร้อมเพียงเลย น่ารักนะ นั่นแหละนางเปลี่ยน นางเปลี่ยนใหม่แล้วอะเหรอ น้องแอนเจิล
ตอบมาแล้วนะ เรื่อง ที่ว่ายายให้เผาของทิ้งไปด้วยเนี่ย ว่า ค่ะ อ่า
ยายเขากลัวว่าจะไม่มีใครเอาผีที่ยายเลี้ยงอยู่

แล้วกลัวจะเป็นอันตรายกับลูกหลาน

มีศาสนาเราก็ต้องนับถือผีก่อน
ไม่เขาเลี้ยงแล้วมันช่วยอะไรเราก่อน
เขาบอกว่าถ้าดีก็คือจะให้คุณ เขาจะให้คุณอะไรอย่างงี้มั้ง คุณ

เป็นแบบวิญญาณบรรพบรุษได้ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลาน
ให้มีอยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นอะไรอย่างนี้คุณแม่

พระสมปองอะวันนี้ผมเจอกันมา

นับถือไฟนับถือเออใช่

นับถือศาสนาอะไรเนี่ย อียิปต์กับจีนอารยธรรมเขาเมื่อก่อนศาสนาพุทธ เขาห้าพันปีแล้ว ใช่ไหม นับถือผีก่อน
สมัยก่อนก่อนที่มีศาสนาป่ะ ใช่นับถือผีก่อน
ฟาโลอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะล่ะหนุ่มกัญชัยอ่านข่าวดาราเธอชอบมาก เบอรี่นู่นของทาง ของผัดของผัด
ไหว้ล่ะ หนุ่มไม่ค่อยอ่านดาราข่าว
มันมีอ่านข่าวดาราเหรอ ไม่มี ไม่มีแล้ว

มาใส่พรางหุ่นไว้นะคะแฟนๆก็บอกว่าแหมอยากเห็น
พังพังความโปร แล้วแฟนๆก็บอกอยากเห็นชุดเขียวข้างในอะนะคะ
น้องบอกว่าชุดนี้นะคะเขาไม่อนุญาต
บารีเบอร์เนอร์ใช่หรอคุณแม่ เออ อ๋อบารีเบอร์เนอร์
ไหนทำปากใหม่สิ ดูเหมือนว่าเขาบอกว่าสถานะหัวใจใน
นางจะกลับมาสีชมพูอีกครั้งหนึ่งมารีเบอร์เนอร์นางบอกมีคนมาจีบนางเยอะ
นางเป็นคนตอบปากเขานางแซ่บ นางโอ้นางเป็นคนตอบถามแล้วนางตอบหมดแล้ว
จริง ก็ตรงไปตรงมาเนาะ นางบอกตอนนี้มีคนมาจีบนางเยอะ แล้วล่าสุดที่เขาถามว่าทำไมกันนภัทรไลน์ไปโทรไปทำไมไม่รับล่ะ
นางตอบว่า ก็เขาไม่ตอบหนูก็ไม่ก็ไม่คุยกับหนูแล้วหนูจะไปคุยกับเขาทำไมอะคะ
เออ ไม่ล่ะ ก็ไม่ได้คุยกันถามอะแล้วเป็นเพื่อนเออแฟนเลิกกันอะแล้วจบกันด้วยดีป่ะ เหรอ จริงเหรอ
ถ้าคนไหนมันจบดีหนูก็คุยได้คนไหนที่จบไม่ดีหนูก็ไม่คุยไม่ได้
เขาจบกันดีแล้วคุณแม่ ก็ไม่รู้ก็บอกว่าคนไหนที่จบดีก็คุยกันได้
แล้วค่ะด่ากันเยอะแล้วสำนึกบาปไม่ทันแล้วมันบอก
เวลาทัวร์ลงอะนางรถจะตายพอพอแล้วพอแล้ว เออสำนึกไม่ทันนางบอก โอเค
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ วันแต่งงาน
วันแต่งงาน สวย
วันหยุดเที่ยวกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ